ส่วนเรื่องของสภาพแวดล้อมฝนฟ้าอากาศ
วันนี้ต้องติดตามให้ดีเพราะว่าวันพรุ่งนี้ถึงวันที่ สิบสาม
จะต้องเจอกับพายุฤดูร้อนหลายพื้นที่
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจังหวัดเชียงใหม่สองอำเภอเลยนะคะ
เจอกับพายุฤดูร้อนต้นไม้ล้มทับถนนหนทาง
บ้านเรือนชาวบ้านก็เสียหายกันไปหลายสิบหลังเลยนะคะ
ภาพนี้เป็นภาพจากเฟซบุ๊คเจ้าน้อยวงศาค่ะ
ก็ถ่ายให้เห็นถึงช่วงที่ฝนตกพายุฝนฟ้าขนองพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง
แล้วก็ยังมีลูกเห็บตกด้วยอยู่ในพื้นที่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่
ทำให้บ้านเรือนหลายหลังเนี่ยนะคะพังเสียหาย
เสาไฟฟ้าต้นไม้ใหญ่ก็โค้นล้มทับรถยนต์
ต่อมาค่ะนายสุรพงศ์กาบวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อ
พร้อมคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาสำรวจความเสียหาย
พร้อมทั้งประกาศเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
สามารถไปแจ้งขอความช่วยเหลือในเบื้องต้นได้ที่ที่อบตดอยหล่อนะคะ
ขณะที่ทหารจากมณฑนทหารบกที่สามสิบสามค่ายกาวิระจังหวัดเชียงใหม่
ระดมกำลังพลและเครื่องมือช่างมาช่วยเหลือนะคะ
เริ่มจากการตัดต้นยางนาขนาดใหญ่ก่อนที่มันล้มเสียหายแบบนี้
แล้วก็ขนย้ายออกจากพื้นที่ตำบลยางเนิ้งอำเภอสารพี
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะเกิดพายุฤดูร้อนถล่มอย่างหนัก
ก็ทำให้เกิดความเสียหายกันมากมายชาวบ้านเนี่ยไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยนะคะ
ไฟฟ้าดับไปถึงสองหมู่บ้านแล้วยังมีรถยนต์ถูกต้นไม้ล้มทับเสียหายไปสองคันด้วย
อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
ยังมีอีกหลายจังหวัดที่เจอพายุฝนฟ้าขนองแบบนี้ด้วยยังไง ระมัดระวังกันค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่นะครับรับฟังคำเตือนอย่างต่อเนื่องนะครับ
หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งแปดสอง โทรไปสอบถามเรื่องสภาพอากาศได้นะครับ